มาดูเหตุการณ์นี้กันต่อเป็นเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวนะคะ
แต่ว่าคราวนี้เป็นเรื่องที่ย่าเนี่ยกระทำรุนแรงกับหลานคุณนัทพงศ์
คือทุบตีหลานนะคะจนใบหน้าลำตัวฟกช้ำดำเขียวไปหมดค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นคลิปที่เพื่อนบ้านเนี่ยเห็นเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายเอาไว้
ถ่ายแล้วก็เข้าไปห้ามด้วยนะคะเพราะว่าคือใครเห็นแบบนี้ก็ทนไม่ไหวทนไม่ได้จริง
จ้าเลยเด็กเนี่ยอายุสิบสองปีนะคะคือโดนแบบนี้ก็ร้องไห้จ้าแสดงว่าเจ็บมากนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่บ้านอาพืช
ตำบลคำผงนะคะที่จังหวัดสุรินทร์
เมื่อเช้าของเมื่อวานนี้เองนะคะ
ในคลิปชื่อว่าน้องพีอายุประมาณสิบสองปี
คือเพื่อนบ้านก็ต้องเข้าไปห้ามด้วยนะแต่ย่าก็ยังไม่หยุด
แล้วดูสภาพน้องสิคะ น้องเป็นเด็กผู้ชายนะคะร้องขนาดนี้นะคะครับ
แล้วเนี่ยค่ะ เจ็บไปทั้งหมดเลยค่ะหน้าก็ฟกช้ำดำเขียวหูก็มีบาดแผลนะคะ
เด็กบอกว่าโอ้โหโดนแบบนี้บ่อยเลยค่ะแผลฟกช้ำบนใบหน้าและลำตัว
หูนี่กกหูนี่เลือดไหลด้วยนะคะ ทางกู้ชีพของอบตคำผงเนี่ยก็ต้องพาน้องส่งโรงพยาบาล
ยังมีอาการหวาดภาวะอยู่เลยนะคะ น้องพีเนี่ยคือเพื่อนบ้านเขาบอกว่า ครับ
พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็กอยู่กับย่าสองคนแต่เป็นเด็กขยันนะคะ
ช่วยตัดย่าให้วัวนะหุงข้าวซักผ้าตั้งแต่เด็กเลยคือพ่อเขาไม่อยู่
พ่อเขาทำงานอยู่ต่างจังหวัดนานกลับมาสักทีหนึ่งแม่เสียชีวิตนานแล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะนะคะนายสาครบุตรเพชรบอกว่า
เขาเข้าไปแยกให้ย่าหยุดตีหลานแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนย่า
บอกว่าอย่าทำอย่างนี้ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจนะคะ
ที่ย่าทำร้ายหลานเนี่ยย่าบอกว่าเขาไปซื้อใบมีดตัดย่ามาใหม่
หลานยังไม่เอาใส่ให้เครื่องตัดย่า ยังไม่ได้เอาไปใส่ในเครื่องตัดย่า
แต่ว่าเอาไปใส่เครื่องของคนอื่นแล้วก็ไปช่วยตัดย่าให้กับญาติ
ให้กับคนอื่นก่อนย่าก็เลยไม่พอใจลงมือทำร้ายหลานนะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับย่านะคะในคลิปนี่แหละนะคะ
บอกว่าที่ไม่พอใจเพราะว่าหลานไปบ้านญาติ
แต่มีคนมาจากต่างพื้นที่อยู่ที่นั่นด้วยก็กลัวว่าหลานจะไปติดโควิดเขาก็ไปตาม
แต่หลานไม่มาหลานไม่เชื่อฟังก็เลยต้อง ทุบตีแบบนี้แหละค่ะ
แต่ว่าตอนนี้รู้สึกสำนึกผิดแล้ว
คันหมอเว้าเรื่องมันไปเอิ้นเรื่องมันไปนี่ไปเอิ้นมันสามเทื่อประมาณจากเฮือนนั่น วันนี้ผัวเขาก็มา แต่งานข้อลาด คอยนี่ยาโรคข้อบิด เออ เออ ครับ โอ้ครับเออ
ย่านหลานไปติดโควิดน้ำเขา อืมแต่ว่าเครียด แม่น

หันอีกไรกลางคืนมามาได โอ้ยาก็

คุณนัทพงศ์ก็ไปประสานพนัก

แล้วก็พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์
ให้ลงมาช่วยดูแลน้องพีหน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่จะลงมาวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ค่ะ